คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์คนจะคิดฆ่าตัวตาย
แล้วก็กระโดดสะพานสองแห่งสองที่นะครับ
ที่แรกจังหวัดฉะเชิงเซาหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีน้อยใจแฟน
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดกลางสะพานแม่น้ำบางประกง
กระเป๋าทิ้งทรัพย์สินเอาไว้แล้วก็หายตัวไป
แต่ว่าชาวบ้านบอกว่าน่าจะมากระโดดน้ำตรงนี้นะครับ
กไก่ทพหกเจ็ดห้าเก้า ฉะเชิงเทราคันนี้
ถูกจอดทิ้งไว้กลางสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

แล้วก็มีกระเป๋าสะพายวางอยู่ที่ราวสะพาน
ส่วนตัวคนขับขี่คือไม่รู้นะฮะว่าหายไปไหน
คือชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นเห็นรถคันนี้มาจอดทิ้งไว้
เสียบกุญแจคาไว้และเห็นกระเป๋าวางอยู่ขอบสะพาน

ชาวบ้านสงสัยจริงว่ามาจอดทิ้งไว้ได้ยังไง
แล้วก็มีชาวบ้านบางคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

ตอนผ่านไปก็เอกใจแล้ว
ผู้ชายคนนี้มานั่งอยู่ขอบสะพานแล้วนะคุณนะ
ชาวบ้านก็เลยขี่รถย้อนกลับมา
กะจะตะโกนถามแหละครับว่ามาทำไมพี่อย่าคิดสั้นนะ
ปรากฏไม่ทันกระโดดลงไปต่อหน้าต่อตานะครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงจุดตรงนี้ประมาณสักทุ่มครึ่ง
ตรวจสอบพบทรัพย์สินและพบบัตรประชาชน
ระบุชื่อว่านายทงชัยสุขประทุมอายุสามสิบเอ็ดปี
ก็มีรองเท้าผ้าใบสีดำถูกถอดทิ้งไว้ในช่องเก็บของรถจักรยานยนต์
แล้วก็พบเบอร์ของพี่สาวของผู้สูญหายเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็โทรติดต่อให้พี่สาวมาที่เกิดเหตุนะครับ
เมื่อพี่สาวมาถึงที่เกิดเหตุก็ร้องไห้เสียใจแล้วฮะ

ให้การว่าน้องชายมีปัญหากับแฟนสาวครับ
เพิ่งจะกลับบ้านที่อุดรธานี
ก็น้องชายบ่นว่าหากเขาตายไปสักคนคงจะดี
คือพี่สาวให้ข้อมูลแบบนี้คุณ
คือน้องบ่นให้ฟังตอนเช้านะ
บอกว่าไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
แต่สักพักหนึ่งช่วงสาย

ว่าไอ้ที่ตกงานมีคนจ้างแล้ว

ก็บอกอ้าวมีงานทำแล้วแล้วจะไม่เหลือพี่ไม่เหลืออะไรได้ยังไง

ทีนี้ก็เห็นน้องขับรถออกจากบ้านตั้งแต่บ่ายโมง
โดยไม่มีทีท่านะว่าจะไปเหมือนฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ปรากฏว่าก็เป็นแบบนี้นะฮะ
นี่ครับเธอก็บอกว่าตอนนี้อยากให้หาน้องชายของเธอเจอ

ในการนำเรือออกค้นหาร่างในแม่น้ำบางประกงครั้งนี้ด้วยนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกแล้วครับประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ตำรวจสพท่าชัดชัยได้เข้าตรวจสอบ
เหตุมีคนกระโดดสะพานสารสิน

ทะเบียนขอไข่งองูเจ็ดหนึ่งสองศูนย์ขอนแก่นนะครับ
จอดสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้บนสะพานฮะ
ตรวจสอบในรถพบใบขับขี่ครับ
ระบุชื่อว่านายบัญชาสุขสุนิทอายุ ยี่สิบหก ปี

ว่าคนขับกระบะคันดังกล่าวได้กระโดดจากสะพาน
แล้วหายไปตามกระแสน้ำทางทิศตะวันตก
ซึ่งเจ้าหน้าที่และชาวประมงระดมกำลัง
ใช้เรือในการออกค้นหานะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ยุติการค้นหาชั่วคราว
ตอนตีสองกว่านะครับเพราะมันกลางดึกมากแล้ว
เนื่องจากมืดและกระแสน้ำไหลเชี่ยวนะครับ
ก็จะทำการค้นหาต่อไปในเช้าวันนี้

ตั้งแต่เช้าวันนี้ก็ได้ทำการค้นหาแล้วนะครับ
ส่วนเคสนี้ล่าสุดนะฮะ
ทราบว่าผู้เสียหายมีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่เซอร์เวย์
การท่าอากาศยานานาชาติภูเก็ตนะครับ
แล้วก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าเจ้าหน้าที่

บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอให้ค้นหาให้เจอนะฮะ